รวมไปถึงอีกหนึ่งข่าวค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ต้องบอกว่าขยับมาใกล้เลย
เพราะว่าหลายคนที่ชอบทานเผือกเหมือนเราสองคนเนี่ย

น่าจะได้ฟังแววกันมาบ้างแล้วนะสำหรับประเด็นที่พิธีกรรายการข่าวใส่ไข่

ก็คือเมาส์กันนั่นแหละพูดแซวเหมือนประมาณว่า
อดีตดาราสาวคนหนึ่งที่เคยโด่งดังมากเนี่ยนะ
เหมือนกับว่าได้แต่งงานกับไฮโซแล้วดูเหมือนว่าจะตกถังเข้าสารไป

หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะคือใครแต่สุดท้ายไม่ได้ตกถังเข้าสารหรอกค่ะ
โดนสามีทำร้ายร่างกายบีบคอด้วย
แล้วที่บ้านสามีก็ไม่เคยช่วยเหลือจุนเจืออะไรใดเลย
เงินทุกบาทคือสิ่งที่เธอหามาเองแล้วยังถูกทำร้ายร่างกาย
ที่บอกบีบคอจนต้องเข้าโรงพยาบาลไป

เพราะตอนนั้นบอกว่าจับได้ว่าสามีเนี่ยแอบมีกิ๊กอีกคนนึง
ซึ่งในโลกโซเชียลเองโอ้โหหลังจากที่พี่มดดำเขาพูดไปนะ
เดากันไปต่างนานาเลยจนกระทั่งนี่ค่ะ
มดดำเองนี่แหละมีโอกาสไปเจอเพื่อนซี
สองสาวก็คือพี่หนิงปณิตากับพี่เป้ยปานวาดใช่ไหม
คืออย่างนี้พี่มดดำแกก็เลยอัดคลิปถามตรงกับมดดำหน่อย
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าแล้วก็ไปฟังดูดีกว่าว่าตกลงเนี่ยใครกันแน่แล้วมันจริงหรือเปล่า
ผัวซ้อมอะ นี่มีแต่ซ้อมผัวแล้วเนี่ยคนเนี้ย อืมมันปากแข็งอย่าไปฟังมันทีเนี้ยหรือคนที่โดนผัวซ้อม อันนี้เราก็ไม่พูด คนนี้มาก ที่ไหน โอ้ตายแล้ว

เขาหยอกล้อกันคือเขาสนิทกันหมดเลย เขาสนิทกัน
แล้วพี่มดดำก็เป็นการแซวเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ
คือในคลิปเราก็จะเห็นเห็นไหมว่าทุกคนสนิทกัน
แล้วก็ตอบกันแบบขำขันเฮฮาตามภาษาเพื่อน
แต่คุณผู้ชมชาวเน็ตก็ยังไม่หยุดสงสัยค่ะ
ก็พุ่งเป้ากันไปว่าเอ๊ะหรือจะจริงหรือจะจริง

เพราะว่าคือตอนท้ายเนี่ยเธอทำท่านี้เธอทำหน้าแบบสลบ

คือหลายคนก็เลยเหมาว่าพี่หนิงแน่เลย
อาจจะเป็นดาราสาวที่เคยโดนสามี
เธอเคยเข้าโรงพยาบาลนี่อย่างนั้นอย่างนี้ว่ากันไปต่างนานานะคะ
ซึ่งจริงแล้วบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยก็รีบโทรศัพท์สอบถาม
ไปหาพี่หนิงปณิตาเลย ว่ายังไงพี่แจ๊กกะรีน ค่ะ
คุณหนิงตอนนี้กำลังหาโลเคชั่นอยู่ เป็นภูมิกับละครคนใหม่คุณผู้ชม

ไม่ใช่หรอกตอนนี้ครอบครัวก็รักกันดีใช่ไหม
ที่บอกพี่แจ๊กกะรีนไปครอบครัวก็รักกันดี
ถ้าเป็นฉันฉันจะบีบไอ้จินสามีนางเมาส์อย่างนี้
เมาส์ประมาณนี้เขาบอกว่าจริงที่พี่มดดำพูดถึงอะไรอย่างนี้

หยอกกันแต่ชาวเน็ตก็เอาไปจับโยงเรื่องราวต่าง